ทุ่มเมื่อคืนนี้มีกรณีของเด็กสิบหกถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย

เพราะว่ามีคลิปจากกล้องวงจรปิด
เห็นนาทีที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายเด็กสิบหกคนนี้นะครับ
น้องสิบหกคนนี้จริงไม่ได้ไปทำอะไรให้วัยรุ่นเลยนะ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาธรรมดาแล้ว
แต่กลุ่มวัยรุ่นหาว่าเด็กสิบหกไปเบิ้ลเครื่องใส่เขา

กลุ่มวัยรุ่นเชียงใหม่กำลังรุมซ้อมชายวัยรุ่นหนึ่งคน
ริมถนนสี่แยกขวงสิงกลางเมืองเชียงใหม่
ในช่วงตีสองของวันที่เก้ากรกฎาคม
จากนั้นก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์มารุมประชาธรรม
บางคนถือไม้และอาวุธร่วมกันในการรุมทำร้ายชายคนดังกล่าวด้วย
นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นและมีอาการบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่วัยรุ่นที่บางคนนะเขาเรียกเลยแบบนี้ว่าหมาหมู่หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
อย่างที่บอกไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ากรกฎาคม
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของเพื่อนของน้องที่ถูกรุมทำร้าย

เพราะว่าอายุแค่สิบเจ็ดปีเองนะครับเป็นชาวเชียงใหม่

ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสพช้างเผือกนะครับ
โดยบอกกับผู้สิทธิ์ข่าวทางโทรศัพท์บอกว่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าตัวผมเองไปกินหมูกระทะกับเพื่อน
รวมถึงคนที่บาดเจ็บด้วยไปกันที่อำเภอหางดงนะครับ

และทีนี้กินหมูกระทะเสร็จก็จะขี่รถจักรยานยนต์กลับหอ
มากันสองคันนะคุณนะรถจักรยานยนต์สองคัน
ก็มีผมผมก็คือนายชินเนี่ยนะ
ชินเป็นคนนั่งซ้อนท้ายเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ส่วนตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนะครับ
ทีนี้มาถึงจุดหนึ่งกลางถนน
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงน่ะ
เขาตะโกนถามเฮ้ยคิงจะเบิ้ลรถทำอย่างวะ

คิงก็แบบว่าพวกมึงจะเบิ้ลรถทำไมนะครับ
ตัวของน้องเขาก็บอกกลับไปบอกว่า

แต่ปรากฏว่าคนที่ขี่ตามนะคุณ
ไม่ได้มาแค่คนเดียวคันเดียวนะมากันหลายคัน
ถือประแจหยิบประแจขึ้นมาประแจซ่อมรถ
ขึ้นมาขู่และไล่ตีพวกเขา
น้องเขาก็เลยต้องขี่รถจักรยานยนต์สองคันหลบหนี
และทีนี้น้องชินที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ชินก็บอกว่าผมนะก็พยายามบอกเพื่อน
แต่ทีนี้นะฮะน่าจะสื่อสารกันผิดพลาด
ปรากฏว่าเพื่อนที่บาดเจ็บเนี่ยดันกลับรถยูเทิร์น ทั้ง
ทั้งที่พวกเขาบอกว่าเอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหนีเลี้ยวซ้ายซะ
ปรากฏว่าคนบาดเจ็บกลับรถยูเทิร์น

เขาดักดักอยู่ข้างหน้าแล้วก็รุมทำร้ายเอานะครับ

เพราะว่าพันธ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณี
ภูมิกับการสพช้างเผือกนะครับเปิดเผย
บอกว่าผู้บาดเจ็บก็คือนายสุพโชธอายุสิบหกปี
เป็นชาวลำพูนเนี่ยนะฮะ คือตอนนี้บาดเจ็บสาหัส

แต่อาการก็ถือว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
คดีนี้เป็นการทำร้ายร่างกายอย่างทารุณ
เกรงกลัวกฎหมายตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ทั้งที่จุดเกิดเหตุที่หน้าร้านจำหน่ายผ้าม่านถนนโชตนา

เพื่อรวบรวมหลักฐานติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งถ้านับดูจากกล้องวงจรปิดนะมีเป็นสิบคนเลย
เพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะครับ